ทำงานรับจ้างขุดมันอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
แบกขึ้นรถแล้วเขาให้เป็นตันตันละสองร้อยกว่าบาท
พ่อแม่ก็อยู่บ้านก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
บ้านเรานี่เป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนบาท
เพราะว่าหลานลูกของเล็กนี่แหละมีเรื่องกับผู้หญิงไปทำเขาท้อง
คือคือแฟนผมท้องครับแล้วเขาก็จะเอาเรื่องนะครับ
ตาผมก็เลยเอาที่นาไปจำนองครับ
ตาจ๋ายายจ๋า ถ้าเกิดสมมุตินะคะ ไม่มีเงินไปไถ่ที่เนี่ย
แล้วจะเป็นยังไงครับคุณ หาเงินไทยบ่ได้ก็คือขายอย่างเดียว

ช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง
หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น
คุณเล็ก ร้อง
สวัสดีครับ